เกิดขึ้นที่จังหวัดชายนาฏก็น่าจะเป็นตลกร้ายนะคุณ
เพราะว่ามีแม่ค้าขายน้ำปั่นส้มตำที่ชัยนาธนะคะ
เขาไปสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ไปสั่งซื้อเครื่องปั่น
แต่สิ่งที่ได้คืออะไรคะคุณผู้ชมไม่ใช่เครื่องปั่นนะ

ทำไมฉันถึงได้ลูกประคำมาในเมื่อฉันสั่งเครื่องปั่น
ทีนี้ก็เลยเอาออกมาโชว์ให้เห็นนะคะว่านี่แหละลูกประคำอันนี้แหละ
ชาวบ้านบอกว่าไงรู้ป่ะก็ดีนะเนี่ยกำลังจะโชว์แล้วนะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูแบบนี้นะคะ
อก็เนี่ยคุณผู้ชม นั่งนั่งงงในดงลูกประคำแบบนี้นะ
เออแต่เพื่อนบ้านก็แอบแซวนะคะบอกว่าเออก็ดีนะ

เผื่อจะได้ขายดีแล้วถูกหวยรวยเบอร์หรือเปล่า
คุณผู้ชมผู้เสียหายก็คือนางสาวยุวดีเพ็งโคตรอายุยี่สิบเก้าปีนะ
เธอเป็นเจ้าของร้านขายน้ำปั่นส้มตำอยู่ที่ตำบลวังไก่เถื่อน

นี่แหละค่ะก็โชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูแบบในนี้นะคะ
เป็นสร้อยสร้อยลูกประคำค่ะ
หลังจากที่เธอไปสั่งของสั่งจากแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ชื่อดัง
สิ่งที่สั่งคือเครื่องปั่นแต่สิ่งที่ได้คือนี่แหละค่ะ
นี่ก็พยายามเปิดให้ดูนะว่าฉันเคยสั่งนะเคยสั่งจริง
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นแบบนี้นะแต่อันนี้มันไม่ใช่แล้ว
ดิฉันรู้แล้วว่าแอปอะไรตอนนี้ เออ
คุณยุวดีเนี่ยบอกว่าวันที่สั่งสินค้าเนี่ยเป็นวันที่ทางแอปพลิเคชันเนี่ย
เขาลดราคาเยอะไงคุณลดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แหมมันก็ดึงดูดใจนะคะ
กระตุ้นกับว่าตัวเองก็อยากได้เครื่องปั่นผลไม้เครื่องใหม่อยู่แล้ว
คือเขาบอกว่าไปดูในแอปพลิเคชันตอนนั้นที่เขาประกาศขาย
ราคามันแค่สี่ร้อยห้าสิบแปดบาทก็เลยตัดสินใจ
กดสั่งทันทีอย่างไม่รีรอเพราะเขาบอกว่าโอกาสทองแบบนี้
ไม่ได้มีบ่อยแต่สุดท้ายก็มี
คุณผู้ชมหลังจากที่ซื้อสินค้าไปแล้วนะคะ
มีพนักงานมาส่งสินค้าตามปกติคนที่บ้านก็รับสินค้าเอาไว้
โดยที่ไม่ทราบว่าสินค้าที่สั่งกับห่อที่ได้รับมันไม่ตรงกัน

พอกลับมาบ้านค่ะตัดสินใจแกะดู

ตอนแรกก็เอกใจนะคะว่าเอ๊ะทำไมมันเส้นเล็ก
ไม่น่าจะใช่เครื่องปั่นแน่นอนก็คือห่อมันเล็กไง

ต่อมาเธอก็เลยทักท้วงถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
แอปพลิเคชันที่เธอสั่งซื้อนี่แหละ
ก็ได้มีการเจรจากับผู้ขายสุดท้ายก็ยอมคืนเงินให้นะคะ
แต่ยังไม่จบเพราะว่าปัญหาที่พบหลังคืนเงินเนี่ย
กลับกลายเป็นแบบคืนเงินในรูปแบบคือวอลเล็ต
คูปองจำนวน สี่ร้อยห้าสิบแปด บาท
เธอก็เลยปรึกษาเพื่อนข้างบ้านที่ก็เคยโดนแบบนี้เหมือนกัน
รู้วิธีการนำเงินคูปองเข้าบัญชีธนาคารกลับเป็นเงินสด
แต่ก็ต้องรออีกเจ็ดวันถึงจะได้เงินสดเข้ามาในบัญชี
ก็คือแค่เขียนชื่อที่อยู่ไป
เขาก็ส่งมาจ่ายเงินปลายทางค่ะ
ตอนแรกก็เข้าใจว่าไม่ได้สั่งอันนี้

ก็คิดไปเอ๊ะทำไมสั่งเครื่องปั่นแล้วได้อันนี้

ก็ต้องยังไม่รู้ว่าจะได้เงินคืนหรือเปล่า

ถ้าได้เงินคืนก็คือไม่ไม่ไม่อะไรแต่ก็ไม่

ไม่เอาไปสวดมนต์ ไม่
ไม่ไม่ก็น่าจะเข็ดนะ
คุณยุวดียังฝากเตือนด้วยนะคะโดยเฉพาะขาช็อปออนไลน์ทั้งหลาย
บอกว่าจริงแล้วคือเดี๋ยวนี้มันมีเก็บเงินปลายทางใช่ไหม

แล้วก็มาได้สิ่งของผิดที่ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองต้องการแบบนี้เนี่ย
ก็เลยบอกว่าก่อนที่จะซื้อก็ดูดีนะคะ
เดี๋ยวนี้มันมีเก็บเงินปลายทางเนี่ยฉันก็ใช้บริการนะ
ซื้อของออนไลน์เนี่ยแต่ว่าทุกครั้งคือก็จะให้เก็บเงินปลายทางแบบนี้
ดิฉันต้องเปลี่ยนแล้วบ้างแล้วแหละ
ดิฉันโอนตลอดเลยเป็นคนนิสัยโอนไวนะคะ